มีใครอยู่ในครัวไหมมีคนเดินออกมาเป็นพ่อของเปิ้ลครับพี่แจ๊ค อ่า
พอมาถึงปุ๊บอ้าว มึงเองเหรอผมตกใจมากครับพี่แจ็คครับ พูดกับเณรอย่างนี้ นะ
ผมดักทำอะไรผิดเลยนะผมไปถึงเขาบอกมึงเองเหรอมึงมาทำไม
ผมมาหาเปิ้ลครับโยมพ่อ ไอ้เปิ้ลไม่อยู่ เปิ้ลมันตายหาไปแล้ว
อีกสองวันต่อมาเป็นวันพระใหญ่ ย่าของเปิ้ลได้มาที่วัด
มาถึงปุ๊บ สวัสดีครับคุณย่า ย่าจะมาทำบุญให้เปิ้ลนะเป็นวันเกิด
ผมเลยถามว่า อ้าวคุณย่าแล้วทำไมเตรียมกระเช้าหรือของอะไรมาเยอะแยะเลย
คุณย่าบอกว่าทำบุญวันเกิดแล้วก็เป็นครบรอบร้อยวันด้วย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
แจ๊ควัชลพลฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยครับ
ทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรงนะครับเรามีนัดมาล้อมวงฟังประสบการณ์
ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญจากเหล่าบรรดานักเล่าเรื่องผีทางโซเชียลไปพร้อมๆกัน
และฝากถึงคุณผู้ชมก่อนเลยครับสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่มีประสบการณ์หลอน
อย่าเก็บไว้คนเดียวเพียงลำพังอยากให้คุณนั้นนำเรื่องราวทั้งหมดมาแชร์ให้กับพวกเรา
ชาวสถานีผีดุได้ฟังกันสามารถที่จะส่งเรื่องราวของคุณมาได้ที่อีเมลของรายการนะครับ
จะพิมพ์มาเป็นเรื่องยาวหรือจะพิมพ์มาเป็นเรื่องย่อได้หมดเลยนะครับ
หวังว่าเราคงจะมีโอกาสได้มานั่งพูดคุยกันเคียงข้างกันแบบนี้ครับ
และแขกที่จะมาเยี่ยมเยี่ยมในสถานีผีดุของเราในค่ำคืนวันนี้
เขาพร้อมแล้วที่จะมาปิดท้ายกันในเดือนพฤษภาคม
ส่วนจะเป็นใครนั้นไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยครับ
และตอนนี้แขกรับเชิญที่จะมาเยี่ยมเยียนสถานีผีดุของเราในเทปปิดท้ายส่งท้ายเดือนพฤษภาคมนั่งอยู่ข้างๆผมเป็นที่เรียบร้อยฮะส่วนมากก็จะคุยกันผ่านทางโทรศัพท์เหมือนเดิมวันนี้ได้เห็นหน้ากัน

ถ้าอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้น ก็ต้องตั้งเป้าหมายให้ตัวเอง
ทีนี้การบวชเรียนเนี่ยการบวชเรียนจะมีประโยคหนึ่งถึงเก้า
ถ้าเราสามารถไปถึงประโยคเก้าได้ชีวิตเราก็จะโอเคขึ้น
เขาก็มีเป้าหมายในตัวเขาแล้วก็แข่งกันเรียนครับพี่
แข่งกันเรียนจนกระทั่ง เราได้สองคนเนี่ยเป็นตัวท็อปของห้อง
ไม่ว่าจะไปแข่งรายการอะไรต่างๆหรือเป็นแข่งทักษะ
แข่งบาลีไวยากรณ์เราก็ชนะมาตลอด ครับ
ทีนี้เวลาปิดเทอม
ด้วยความที่ทางบ้านผมเนี่ยเขาไม่เอาผมอยู่แล้ว
ผมก็ไม่มีที่ไปครับผมถ้าปิดเทอมเนี่ย
อธิบายก่อนว่าสามเณรปิดเทอมสามารถกลับไปอยู่บ้านได้
ผมก็คืออยู่บ้านแต่ไม่ได้อยู่รวมกับญาติโยมนะฮะ
ก็คือต้องแยกตัวมาต่างหากแต่อยู่ในพระเหลือง
ครับผมถูกต้องแล้วก็ปฏิบัติเหมือนวัดทุกอย่างเลย
ไม่ว่าจะทำวัดสวดมนต์แต่แค่เปลี่ยนจากบิณฑบาต
กลายเป็น โยมพ่อโยมแม่ถวายแทนประมาณนี้ครับผม
แล้วทีนี้ผมก็ได้ไปที่บ้านของเปิ้ล
ซึ่งพ่อแม่ของเปิ้ลก็ต้อนรับอย่างดีนะครับ
แจ๊คคือเขาก็โอเคมากเลยกับเพื่อนของเขา

ครอบครัวของเปิ้ลก็ชอบสันโดดชอบความสงบ
ก็เลยไปอยู่ไล่สวน

แล้วก็ถึงเวลาเปิดเทอม
เปิดเทอมเรากลับมาที่วัด

ทางยายก็คือยายของผมเนี่ยเป็น

ก็กลัวจะมีปัญหากับทางครอบครัวผม

ทุกครั้งที่ผมกับเปิ้ลแยกกันจะโทรหากันตลอด

ก็จะสอบถามกันเหมือนเด็กเรื่อยเปื่อยนะครับ

หายไป เลยเหรอ เออ ไม่ติดต่อมาที่ผมครับพี่ ปกติเนี่ยเปิ้ลเขาจะโทรมาวันหนึ่งอย่างอย่างน้อยก็คือต้องสองรอบครับต่อวันแต่เปิ้ลไม่ติดต่อมาผมก็พยายามติดต่อกลับ บางครั้งก็โทรติดแต่ไม่รับ บางครั้งก็ ปิดเครื่องประมาณนี้ครับพี่แจ๊คจนกระทั่งเปิดเทอมผมก็ร้อนใจ เอืม อืมอืม ปิดเทอมผมก็รีบไปก่อนวันเรียนเลยหนึ่งวัน เพื่อเพื่อจะไปหาเปิ้ลไปแต่เช้าไปเผื่อเปิ้ลมาวัดแล้ว อืม

ปกติเปิ้ลกลับบ้านต้องเขาจะไปอยู่ที่บ้านนะ ถูกต้อง ครับผมถูกครับพี่ ทีนี้ผ่านไปอีกสามวัน เปิ้ลมาที่วัดอ่าเปิ้ลกลับมาแล้วผมก็ดีใจวิ่งไปเลย ซึ่งสามเณรการวิ่งไม่ถูกต้องนะครับแต่ว่าคือด้วยความลืมตัว เด็กผมก็วิ่งไป แล้ก็ไปอยู่บ้านก็ได้ ทำไม ต้องไปอยู่วัดแถวบ้าน อืม อืม อืม วไปเจอเปิ้ลแปลกใจมากครับเปิ้ลทุกครั้งที่เจอผมเวลาเราไปไหนมาไหนไม่ได้ไปด้วยกันกลับมาเนี่ยเขาจะดีใจมากเขาจะ อืม

อยากจะมาเล่นด้วย แต่ด้วยความที่อยู่บ้านแล้วมาเล่นกับสามเณรอย่างเงี้ยมัน อืม
มันไม่โอเคใช่ไหมครับ พี่มันดูดูไม่ดีครับอืม
เขาก็เลยอ่ามารับมารับเปิ้ลไปวัดเพื่อจะได้ไปนั่งคุยกัน
ก็ตามภาษาเพื่อนนะฮะไม่ได้เจอกันนาน
พอได้ไปวัดปุ๊บกลับมากลับมาสักประมาณสี่ห้าโมงเย็นก็ไม่ได้มาดึกฮะ
ก็ต้องมาทำวัดเย็นที่ ที่บ้าน อืม
พ่อของเปิ้ลเลิกจากการทำงานเนี่ย ประมาณ หนึ่งถึงสอง ทุ่มกลับมาครับ
มาถึงเนี่ย ไอ้เปิ้ลมึงไปศึกเลย

ครับผมซึ่งแปลกใจนะฮะปกติพ่อของเปิ้ลเนี่ยเขาจะ

สนุนครับผมแล้วก็เขาศรัทธาในผ้าเหลืองมากเลย

ครับผม อยู่อยู่ โดนพูดมาอย่างนั้นเปิ้ลก็ตกใจครับ
ก็พยายามจะถามว่าเกิดอะไรขึ้นครับพ่ออะไรอย่างนี้
พ่อของเปิ้ลก็ได้สวนมาว่า คนอย่างมึงอยู่ในผ้าเหลืองไม่ได้หรอก

ถ้าจะมาทำผิดบาปในผ้าเหลืองแบบนี้สึกออกไปดีกว่า
อ่าแต่เปิ้ลไม่ยอมครับด้วยความที่เปิ้ลมีเป้าหมายในตัวเองแล้วก็ด้วย
เขาก็มีผมอยู่เขาก็อยากจะสนับสนุนผมให้ได้ไกลเหมือนกัน เปิ้ลก็พยายามจะบอกว่าเกิดอะไรขึ้นขอแก้ตัวใหม่หน่อยได้ไหม อืม
อะไรที่ผมทำไม่ดีเนี่ยโยมพ่อให้อภัยผมก่อนสักครั้งหนึ่งได้ไหม

ผมจะแก้ตัวให้ดีขึ้นแต่เปิ้ลก็ยังไม่รู้สาเหตุนะฮะ

ทีนี้พ่อของเปิ้ลบอกไม่ได้ถ้ามึงไม่สึกมึงไปอยู่วัด

ตอนนั้นเปิ้ลก็ไม่รู้จะทำยังไงฮะก็คือก็ต้องไปอยู่วัดนะครับ

ก็ต้องไปอยู่วัดจนพยายามให้แม่กับย่าเนี่ยมามาง้อให้

เรียนกันต่อไป ผ่านไปได้หนึ่งเดือนครับพี่แจ็ค วันนั้นเช้า ครับ
เช้าวันนั้นผมไปบินทบาทตั้งแต่เช้าแต่ไม่เห็นเปิ้ล ครับ
โดยปกติเปิ้ลเนี่ย เปิ้ลเขาจะไปสายเดียวกันกับผม
ครับผมทีนี้ กลับมาจากบินทบาทผมฉันข้าวเสร็จประมาณ
แปดโมง พระอาจารย์เดินมาบอก เปิ้ลสึกแล้วเด้อ ครับผมคือเปิ้ลสึกกลับไปอยู่บ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไม่มีปี่ไม่
มีขลุยอะไรเลยไม่บอกเราด้วย ปกติเพื่อนกันอะ ไม่บอกผมด้วย ครับผม
จะศึกก็ต้องบอกกันถูกป่ะ ครับผมอืมแต่วันนั้นไปเงียบมากเลย
ผมกลับมาผมตกใจมากของก็หายไปหมด ทีนี้ผมก็ได้สอบถามพระอาจารย์
ว่าสาเหตุการศึกคืออะไรครับพระอาจารย์อย่างเงี้ย พระอาจารย์เลยบอกว่า
ไม่รู้แต่ที่แน่เกี่ยวกับปัญหาของพ่อเขาแน่นอน แล้วเขากลับไปอยู่บ้านแล้ว อืม
หลังจากนั้นผมก็ต้องดำเนินการเรียนต่อไปครับพี่ถึงจะอยู่ตัวคนเดียวก็ต้องทำต่อ
เราก็ยังเป็นเนรอยู่อะ ครับผมเพราะผมก็ไม่มีที่ไปแล้ว
ตอนนั้นมันทำให้ผมแบบหลายอย่างมันเฟลล์มาก
ผมเรียนก็ drop ทุก ๆ อย่าง drop จากที่มีคนที่แข่งกัน เราจะแข่งกันเรียนเพื่อเก่งขึ้นไปเรื่อยๆ
สองคนนี้คือถ้าเราใครคนหนึ่งเก่งกว่าก็จะพัฒนาตัวเองแข่งขึ้นไปอีก
พอเปิ้ลไม่อยู่ทำให้ผมไม่มีกระจิตกระใจที่จะไปต่อ
จนผ่านมาได้สองสามเดือนผมรู้สึกว่าไม่ได้แล้ว
เราต้องไปหาเปิ้ลดีกว่าอย่างน้อยถ้าเขาไม่กลับมาบวชก็ให้ได้ไปคุยกับเขา อืม
เราก็เคยไปแล้วบ้านเขา ก็ได้ติดต่อรถตุ๊กๆสามล้อเป็นขาประจำที่ผมเวลาจะกลับบ้านก็ได้ติดต่อเขา
ไปส่ง พอไปถึงที่บ้านของเปิ้ลนะครับพี่แจ๊คบ้านเปิ้ลนี่เงียบ บ้านเปิ้ลเงียบ
เหมือนเหมือนไม่มีคนอยู่ผมก็ได้เดินลงไปทีนี้ผมหันกลับมา
จะมาบอกให้คนขับรถเขาบอกว่าไปได้แล้วครับพี่อะไรอย่างเงี้ย เขาก็ทำหน้าแบบ
สงสัยอะไรสักอย่างครับพี่แจ๊คเขาสงสัยเหมือนงงว่า
ผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะหมายถึงอะไรนะทีนี้เขาก็ขับรถออกไปเลย อืม
พอผมเข้าไปในบ้านครับพี่แจ๊ค ผมตะโกนหาเปิ้ลกับแม่ของเปิ้ล พ่อ ครับ
แน่นอนแล้วพ่อของเปิ้ลไม่ใช่มิตรเป็นแม่ของเปิ้ลที่พอจะคุยได้
ไม่มีใครขานครับก็คือไม่มีเสียงไม่มีใครอยู่ในบ้านผมคิดอย่างนั้น
พอผมตัดสินใจจะเดินออกมาหน้าบ้านก่อนว่าหรือเราจะตัดสินใจไปบ้านย่า
ซึ่งย่าเนี่ยจะเวลาผมกับเปิ้ลไปเขาจะมาต้อนรับตลอดแต่เขาอาศัยอยู่ในหมู่บ้านครับผม
พอจะเดินออกไปผมได้กลิ่นเป็นกลิ่นแก๊สรั่วแล้วก็กลิ่นน้ำมัน
กลิ่นแก๊สเหรอ ครับผมแล้วก็กลิ่นน้ำมันเหมือนที่ ไหม้ไม้ไปแล้วอะพี่ อืม
ผมไม่ได้คิดอะไรนะฮะ มีคนอยู่ในครัว อ่าผมคิดอย่างนี้ผมก็เลยเดินเข้าไปในครัวเลยครับ อืม
มีใครอยู่ในครัวไหมมีคนเดินออกมาเป็นพ่อของเปิ้ลครับพี่แจ๊ค อ่า
พอมาถึงปุ๊บอ้าว มึงเองเหรอ ผมตกใจมากครับพี่
เนรอย่างนี้นะ ผมไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะครับผมไปถึงเขาบอกมึงเองเหรอ
มาทำไมผมมาหาเปิ้ลครับโยมพ่อ ไอ้เปิ้ลไม่อยู่ เปิ้ลมันตายหาไปแล้ว อ่า อุ้ย
คือตอนนั้นผมก็ตกใจนะครับพี่แจ๊คแต่ในหัวผมคือคิดหลายๆอย่างว่า
เขาแช่งลูกเขาหรือเขาไล่ลูกเขาหนีหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
เขาก็เลยบอกว่าไอ้เปิ้ลไม่ได้อยู่นี่หรอกมึงมาหามันก็ไม่เจอหรอก
มันตายหาไปแล้วมึงก็ออกไป พวกที่มีดีแต่ผ้าเหลือง
แต่ไม่ศรัทธาในผ้าเหลืองจริงไม่เหมาะกับบ้านกูหรอก
เขาก็พูดประมาณนี้ครับพี่แจ๊ค ตอนนั้นก็ไม่รู้จะทำยังไงครับ
ก็ถ้าเขาเจ้าบ้านไม่ให้อยู่เราก็ต้องไปแค่นั้นแหละฮะผมก็ได้แต่เดินออกมาแล้ว ครับ
ไปดีกว่าไปหาย่าของเปิ้ลดีกว่าไหนๆก็ไหนๆแล้ว
ได้โทรเรียกรถลุงคนเดิมนะฮะยังไปได้ไม่ไกลก็ กลับมารับ อืมอืม
พอผมไปเนี่ยต้องบอกก่อนผมไม่เคยเข้าวัดหรือหมู่บ้านนั้นเลยสักครั้งเดียว
พอผมจะไปบ้านย่าบ้านย่าเนี่ยอยู่สุดซอย จะมีหลังเดียวโดดๆที่เปิ้ลเคยเล่าให้ฟัง
ผมได้หันมองเข้าไปในวัดนะฮะพี่แจ๊คซึ่งผ่านหน้าวัด
ผมเห็นแม่ของเปิ้ลยืนอยู่ใต้ต้นไม้ ยืนเหมือนน่าจะทำความสะอาดครับพี่แจ๊ค
ผมก็เลยตั้งใจจะ อะจอดตรงนี้แหละเดี๋ยวผมจะเข้าไปคุยกับแม่ของเปิ้ล

พอก้าวเข้าวัดได้ไม่นานครับพี่แจ๊ค
เปิ้ลมาจากข้างหลังก็เหมือนมาตวาดผมให้ตกใจ
ว่าเอ้าเนรอะไรอย่างเงี้ย แวะมาหาเหรอ
ผมก็ใช่สิก็แวะมาหาแล้วเปิ้ล
เขาก็เลยบอกว่าเนี่ยต่อไปถ้าจะมาหาผมต้องมาหาที่นี่แล้วนะ
ไปที่บ้านไม่ได้เพราะพ่อผมไม่ให้อยู่ด้วยแล้ว อืม
เขาให้มาอยู่ที่นี่แล้วถ้าจะมาหาผมต่อไปต้องมาที่นี่
ผมก็พอจะเล่าให้ฟังได้ไหมว่าเรื่องทั้งหมดมันเป็นมายังไง
ทำไมถึงได้มาอยู่นี่ทำไมเหตุการณ์ถึงเกิดขึ้น
เล่ามาว่าสาเหตุที่พ่อเปลี่ยนไป
เพราะว่าวันนั้นที่เปิ้ลไปกับเพื่อนไปที่วัดนะฮะ
แล้วพ่อของเปิ้ลเนี่ยไม่โอเคตรงที่มีเพื่อนผู้หญิงไปด้วย
แต่นึกออกไหมพี่แจ๊คถึงจะเป็นเพื่อนผู้หญิงแต่เราซ้อนมอเตอร์ไซค์คนละคันครับ

และการที่ผ้าเหลืองจะโดนตัวผู้หญิงนี่ถือว่าผิดมากครับ ใช่
น่าจะเป็นอุบัติเหตุครับทำให้เพื่อนของเปิ้ลสะดุดล้มไปโดนผ้าเหลืองของเปิ้ล
แล้วพ่อของเปิ้ลด้วยความที่ศรัทธามากเขาไม่โอเคมากเลยครับ
เขาเปลี่ยนไปด้วยแค่เรื่องแค่นี้ครับพี่แจ๊ค
ซึ่งจริงๆแล้วเราไม่ได้ตั้งใจไม่น่าจะเป็นเรื่องที่ผิด
ที่เจตนาก่อนณตอนนั้นเนี่ยเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้น
ครับผม คุณพ่อเห็นอาจจะ ไม่เข้าใจอาจจะรับไม่ได้
อาจจะไม่ได้รู้ต้นเหตุจริงอาจจะเป็นในจังหวะที่เข้าไปโดนตัวอย่างเดียว
แล้วก็ไม่มีจังหวะการช่วยอย่างอื่น อื
ทีนี้ผมก็ได้คุยกับเขาว่าอ้าวงั้นเอาอย่างนี้สิ
ถ้ากลับบ้านไม่ได้การบวชเนรไม่ได้ยากนะเปิ้ล
กลับไปบวชอีกรอบเดี๋ยวเราคุยกับพระอาจารย์ให้
ค่าใช้จ่ายตอนนี้เราก็พอมีเราออกให้ได้อะไรอย่างเงี้ย
ก็บอกบวชไม่ได้แล้วแหละถ้าอยากจะเจอเราต้องมาที่นี่
เพราะว่าเราไม่สามารถไปบวชได้แล้วเราไปที่ไหนไม่ได้แล้ว
เราต้องอยู่ที่วัดนี้อย่างเดียว
ก็เลยผมก็ไม่รู้จะทำไงฮะก็โอเคถ้าเปิ้ลว่าอย่างนั้นผมก็จะกลับ
ก็ได้ลาเพื่อนกลับว่าจะไปหาแม่ของเปิ้ล
ก็ไม่เห็นแล้วก็น่าจะไปทำความสะอาดกุฏิ
เพราะปกติแม่ของเปิ้ลเนี่ยก็จะเป็นคนที่ไปวัดแล้วทำความสะอาด
ผมกลับไปที่วัดเนี่ย ผ่านไปได้ไม่นานครับพี่น่าจะ
ช่วงนั้นน่าจะเป็นเดือนวันเกิดของเปิ้ลครับเป็นสักระยะหนึ่ง
ตอนนั้นผมไปบินทบาทที่ก่อนจะถึงวันเกิดของเปิ้ลเนี่ย
ผมไปบิณฑบาตที่หมู่บ้านใกล้เคียงของเปิ้ล
โดยโดยปกติเนี่ยการที่ย่าของเปิ้ลหรือแม่เปิ้ลเนี่ย
เขาจะใส่บาทก็ต้องมาหมู่บ้านใกล้เคียง
เพราะว่าบิดสายบินทบาทไม่ถึงหมู่บ้านเปิ้ล
วันนั้นคุณย่าของเปิ้ลมาตักบาทมีแม่ของเปิ้ลมาด้วย
แต่ยืนอยู่ห่างกันมากไม่ได้เข้ามาใกล้กันเลย
พอวันอีกสองวันต่อมาเป็นวันพระใหญ่
ย่าของเปิ้ลได้มาที่วัดมาถึงปุ๊บ
สวัสดีครับคุณย่าก็ พูดสวัสดีคุณย่าไป
คุณย่าเลยบอกว่า อ้าวเนร
วันนี้ย่าจะมาทำบุญให้เปิ้ลนะเป็นวันเกิด
ผมเลยถามว่าอ้าวคุณย่าแล้วทำไมเตรียมกระเช้า
หรือของอะไรมาเยอะแยะเลย คุณย่าบอกว่า อืม
ก็ทำบุญทำบุญวันเกิดแล้วก็เป็นครบรอบร้อยวันด้วย
ปกติบอกว่าจะไปทำบุญให้คนเนี่ย
ก็จะไปทำบุญกับวัดอะไรอย่างนี้นะ
ไปทำบุญให้มันใช้สำหรับคนที่คนที่ตายแล้วนะครับพี่
แล้วยิ่งบวกกับว่าครบร้อยวัน
เฮ้ย ผมก็เลยว่าร้อยวันของใครครับคุณย่า
ของเปิ้ลไง ตอนนั้นผมก็พูดอะไรไม่ออกนะพี่แจ๊ค
ผมได้แต่อึ้งแล้ว แต่เราจะว่าคุณย่าโกหกไม่ได้ครับ
คุณย่าเป็นคนที่ถือศิลป์เก่งมาก
ก็คงต้องเชื่อแล้วฮะแล้วตอนนั้นผมก็บอก
แล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไงครับคุณย่าครับ
เรื่องนี้มันเกี่ยวกับพ่อของเปิ้ลใช่ไหม อืม

จริงๆผมก็ได้ยินมาเหมือนกันนะคุณย่าว่า

คุณย่าก็ทำหน้าคิ้วขมวด
แต่เขาก็ถามผมว่าแล้วไปรู้มาได้ยังไง
ผมบอกว่าก็วันนั้นที่ผมจะไปตามหาเปิ้ลไปที่บ้าน

แล้วพ่อของเปิ้ลก็พูดว่าร้ายใส่เปิ้ลนู่นนี่นั่น
แล้วก็บอกว่าไอ้เปิ้ลตายหาไปแล้ว
ผมก็รู้มาจากพ่อของเปิ้ลนี่แหละครับ

แสดงว่าที่ผมเจอนั้นใช่เปิ้ลไหม

ก็ประมาณสักเกือบเกือบสามเดือนได้ครับคุณย่า อืม

ก็ถ้านับในตอนที่ผมไปหาก็เสียก่อนหน้านั้นหนึ่งเดือนแล้ว

ครับพี่ ทีนี้ ผมก็ไม่รู้จะจะไปยังไงต่อนะฮะ อืม
ผมก็เล่าให้คุณย่าฟังแล้วคุณย่าเขาก็ตกใจนะครับ อืม
เขาตกใจผมก็ ถามคุณย่าว่าแล้วเรื่องมันเป็นมายังไง อืม
คุณย่าบอกว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นตอนที่เปิ้ลสึกไป

ทะเลาะทะเลาะแล้วเปิ้ลก็ยอมตลอด

ด้วยความที่ว่าผมไม่รู้ว่าพ่อของเปิ้ล

ทำไมถึงได้ เป็นไปมากขนาดนั้น เออเออ
ก็ทะเลาะกันอยู่เกือบทุกวันจนกระทั่งมีเหตุการณ์ใหญ่อยู่วันหนึ่ง มีเหตุการณ์ใหญ่ที่เปิ้ลเนี่ย

แล้วเขาก็จะยอมตลอดก็ไม่ได้ครับพี่แจ๊ค
ด้วยความเป็นวัยต่อต้านเขาก็อยากจะสู้บ้าง

แต่แม่ ของเปิ้ลก็ได้เข้ามาห้าม อ๋ออ๋อ
พ่อของเปิ้ลได้ด่าแม่ของเปิ้ลไปว่า

อยากจะเรียนแบบไหน

สุดท้ายวันนั้นพ่อของเปิ้ลได้ใช้มีด
แทงไปที่คอของเปิ้ลแล้วก็ฟันไปที่คอของแม่เปิ้ลเสียชีวิตตรงนั้นครับ เรื่องแค่นี้เนี่ยนะ เคลียร์กันไม่ได้เลยเหรอ ครับพี่ เคลียร์ไม่ได้เลยครับ
ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันแค่นี้จริงหรือเปล่า

หลังจากที่ได้ฆ่าทั้งสองคนไปแล้ว อ่า

แล้วก็ผูกคอตายครับตรงนั้น

เท่ากับบ้านหลังนั้นร้างเหรอ?

ทีนี้พอผ่านเหตุการณ์นี้ไป
คุณลุงสามล้อเขาก็ได้มาคุยกับผมว่า
วันนั้นเนรไปทำอะไรที่ทุ่งนาโล่ง

เนี่ยเป็นบ้านบ้านของเพื่อนผมเอง
ผมมาหาเพื่อนผม เขาบอกไม่มีนะเนร
วันนั้นไปที่เนรไปเนี่ยผมก็นึกว่าเนรจะมาเข้าหมู่บ้าน
แต่อาจจะมาทำอะไรตรงนี้ก่อนแล้วเดินเข้า
แต่ด้วยความที่เนรโทรตามให้ผมมารับไปส่งในหมู่บ้านอีก
ผมก็เลยงงว่าแล้วเนรจะมาลงตรงนี้ทำไม
ก็ประมาณนี้ครับพี่ สี่
เพื่อนคุณนิบเจอสี่เด้ง
เจอพ่อเสร็จปุ๊บอะมาเจอเพื่อน

บ้านหลังนี้มีปัญหากันโดยที่คุณย่าเล่าให้ฟังว่า
คุณพ่อฆ่าทั้งลูกแล้วก็ภรรยาของตัวเอง

แต่มาเจอคุณลุงขับรถสามล้อบอกว่า
เนรวันนั้นน่ะเนรไปทำอะไรที่ทุ่งนา ปรากฏว่ามันไม่มีบ้าน แต่ตอนที่เราเห็นเราลงไปเราเห็นบ้านครับผมไม่มีอะไรเลยครับ

เราได้เดินไปที่ห้องครัว เราได้กลิ่นแก๊ส เราได้กลิ่นน้ำมัน ครับผม ครับ
ครับผม ทุกอย่างยังเหมือนเดิมปกติ เหมือนที่ผมได้ไปบ้านของเปิ้ลเลย หลัง เฮ้ย เออ
แต่ว่าพอคุณย่าเล่าตอนนั้นนะที่บอกว่าพ่อของเปิ้ลฆ่าสองคนนี้ไป
ผมก็ได้เอกใจว่าแล้วทำไมไม่โดนจับ อ่าเพราะว่าผมไปยังไปเจอพ่อของเปิ้ลอยู่เลย
พอคุณย่าได้เฉลยก็นี่แหละฮะ

คือคงจะคิดได้ทีหลังอะแล้วก็อาจจะหนีความผิดด้วย

โอ้โหฟังเรื่องนี้แล้วแบบ จากหน้ามือมันพลิกเป็นหลังมือเลยนะคือครับ
ผมว่าเรื่องบางเรื่องที่มันเกิดขึ้นในครอบครัวมันคุยกันได้
ครับผมครับ มันเคลียร์กันได้ หรือมันอาจจะไม่ได้มีแค่นั้น ไม่รู้เราไม่รู้ไงเรากำลังวิเคราะห์กันอยู่ว่าโหทำไมคุณพ่อของเณร รูปหนึ่งอะจะต้องโกรธเป็นฟืนเป็นไฟขนาดนั้น ใช่ ครับผม
ถูกครับพี่แล้วยังอายุไม่เยอะมากนะฮะ
และอย่างคือเนรก็บอกแล้วว่าไม่ได้ตั้งใจ
แต่โอเคมันอาจจะมันอาจจะมีสิ่งที่ผู้ใหญ่มองแล้วอาจจะไม่เข้าตา
อาจจะไม่ควรว่าจะไปกันทำไมจะมีแก๊งผู้หญิงมีผู้หญิงไปด้วยทำไม ถูกไหม ครับผม
แต่อารมณ์ก็คือด้วยความเป็นเด็กเด็กเนรก็คือเด็ก
เด็กก็อาจจะมีเรื่องของวุฒิภาวะหรือเรื่องของความคิดอาจจะไม่เยอะเท่าผู้ใหญ่
ผมว่ามันเคลียร์กันได้แต่เนี่ยกลายเป็นว่าคุณพ่อเนี่ยโกรธเป็นฟืนเป็นไฟ

แม้กระทั่งคุณแม่ก็ยังเอาไม่อยู่อะ
เอาไม่อยู่ครับคุณแม่เนี่ยห้ามมาตลอดนะฮะ
พยายามไก่เกลี่ยให้ทั้งคุณย่าพยายามจะคุยกับคุณพ่อให้เพื่อให้คืนดีกับเปิ้ล
ก็ไม่เป็นผลเลยฮะเขาก็มีแต่ตะคอกกลับ
คุณย่าเนี่ยที่ทุกคนเคารพหมดก็โดน ตะคอกกลับใส่เหมือนกัน อืม
แล้วที่เขาบอกว่าถ้าจะมาหาเนี่ยคือให้มาหาที่วัด
ก็เป็นไปได้ว่าอัฐิของเขาน่าจะอยู่ที่วัด
แสดงว่าหลังจากที่เกิดเหตุบ้านหลังนี้โดนลื้อทิ้งอะดิ
เข้าลื้อแล้วก็ไถปลูกข้าวไปเลยฮะ โอ้โห
เพราะตรงนั้นเป็นพื้นที่นามาก่อนอยู่แล้ว
แต่ว่าด้วยความที่ชอบความสงบก็เลยไปสร้างถิ่นฐานอยู่ที่นั่น
แต่บาปกรรม วงล้อแห่งกรรมเนี้ยมันจะ มันจะไม่มีที่สิ้นสุดนะ ครับ
ในส่วนตัวของ คุณพ่อสิ่งที่ทำไปผมว่ามันก็มันก็เกินกว่าเหตุไปหน่อย
จริงแล้วอย่างที่บอกคือมันพูดคุยกันได้ไง
เพราะฉะนั้นเรื่องของสถาบันครอบครัวเนี่ยสำคัญที่สุด
สำคัญมากครับบางบาง อย่างเราไม่รู้ว่าละเอียดอ่อนแค่ไหนเออ
เราอาจจะคิดว่าคงไม่มีอะไรเยอะ
แต่เราพูดออกไปคนที่ได้ยินอาจจะไม่โอเคมากก็ได้ครับผม
ฟังเรื่องนี้ตอนแรกเหมือนจะไม่มีอะไรนะคุณผู้ชมนะ
แต่แบบตอนจบเล่นเอาเซอร์ไพรส์สี่ขยักด้วยกัน
สำหรับเรื่องของคุณนิบที่เพื่อนเล่าให้ฟัง
คืนนี้ขอบคุณมากขนลุกมากตื่นเต้นมากสำหรับเรื่องนี้
ขอบคุณนะคุณนิกนะคุณนิดนะขอบคุณครับ
แล้วก็เหมือนเดิมฮะฝากไปถึงคุณผู้ชมนะครับ
ใครที่มีประสบการณ์หลอนแบบนี้อย่าเก็บไว้คนเดียวนะครับ
ส่งเรื่องราวของคุณมาที่อีเมลของรายการ
เป็นเรื่องย่อมาก็ได้ครับว่าเนี่ยเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้น
เจอมาหรือเป็นได้ยินได้ฟังมาเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้
แล้วก็พิมพ์ย่อมาทางทีมงานของเรานั้นรอรับเรื่องราวจากคุณผู้ชมอยู่นะครับ
และสำหรับในสถานีผีดุของเราค่ำคืนนี้ทิ้งท้ายเดือนพฤษภาคมได้
ขนลุกได้ตกใจมากจบลงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ส่วนในสัปดาห์หน้าเดือนมิถุนายนเรื่องราวในสถานีผีดุของเราจะเป็นยังไงนั้นพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวง
สัปดาห์นี้ลาไปก่อนครับส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอกและที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่เจอเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าเดือนมิถุนายน
วันนี้ไปแล้วครับฝันดีราตรีสวัสดิ์ฝันดีผีไม่หลอกทุกคนสวัสดีทุกคนครับ ขอบคุณนะครับคุณนิดครับสวัสดีค่ะ ครับขอบคุณ
ถ้ายังรับชมไม่จุใจสามารถชมสถานีผีดุย้อนหลังกับ episode ต่างๆได้ทั้งคลิปหลอนยอดฮิตและหลอนมาแรงคลิกชมด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ